มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
พูดได้ก็น่าจะเจ็บจี๊ดใจเหมือนกัน
ลองไปดูกันหน่อยค่ะ เพราะว่าท่านไปเป็นประธานเปิดงานแสดงภาพ ห้าสิบ ปีนะคะครับ

ศิลปินสีสันแห่งเดือนตุลาคมค่ะ
ที่หอนิทรศการมสวประสานมิตรนะคะ เมื่อวาน นี้ไม่ใช่เลย
โดยมีบางช่วงบางตอนท่านขึ้นไปกล่าวปราธกฐาบนเวที

ปัญหาการเมืองไทยที่มันไม่ปกติของประเทศไทย
หนึ่งในนั้นคือให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
นำไปสู่ความแตกแยกที่ไม่สามารถแก้ไขให้เข้าสู่สภาวะปกติได้
ปัจจุบันนี้สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่สุด

การให้สวที่มาจากการแต่งตั้งมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกค่ะ
ครับ ปัจจุบันนี้สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ
ที่สุด สิ่งที่เห็นอย่างชัด
ที่สุด ก็คือ
การให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง

นายก ในใจผม
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นผมก็มี
ทีนี้เนี่ยท่านยังพูดต่อด้วยน่าสนใจนะคะ
ท่านบอกว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ผมไม่ขอออกความคิดเห็นนะว่าใครจะไปรวมกับใคร

แต่อยากให้สังคมเพ่งเล็งไปถึงต้นต่อของปัญหา

ในประเทศไทยมากกว่าค่ะ ครับ ถือว่า